ดูอีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเจ้าของบ้านที่นนทบุรีเขาร้องขอความเป็นธรรมข้างบ้านเขามันมีตึกสูงกำลังก่อสร้างอยู่
นั่งร้านเนี่ยหล่นมาใส่บ้านเขาสี่ครั้งแล้ว
พังสี่ครั้ง โอ้โห แล้วพังเสียหายแต่เจ้าของโครงการเนี่ยปัดความรับผิดชอบไม่ยอมมาชดใช้ให้นะครับ
นางสาวเจริญพรเครือชะเอมอายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าของบ้านนะฮะซึ่งอยู่ในบริเวณท้ายซอยชุมชนสากร
ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
นี่ก็พานักข่าวไปดูเนี่ยดูสิบ้านฉันพังเนี่ยหลังคาก็แตกเป็นวงกว้างหลายจุดเลย
กระเบื้องก็พังนะฮะเบื้องต้นก็ต้องนำผ้าใบพลาสติกมาคลุมเอาไว้
พื้นบ้านเองก็มีรอยแตกข้าวของก็ถูกย้ายมาวางกองไว้เพื่อหลบฝนเพราะว่าหลังคาไม่มีนะครับ
นางสาวเจริญพรบอกว่าความเสียหายทั้งหมดเกิดจากโครงการก่อสร้างอาคารสูงแปดชั้นในซอยรัตนาธิเบศสิบ
เนื่องจากว่านั่งร้านของโครงการมันหล่นลงมาทะลุหลังคาบ้าน แล้วเกิดขึ้นสี่ครั้งแล้ว
ครั้งล่าสุดเนี่ยสิบพฤษภาคม เธอกำลังนั่งกินข้าวอยู่ จากนั้นมีนั่งร้านเหล็กเนี่ยหล่นใส่หลังคาบ้านแล้วก็ตกมาถูกแขนเธอก็บาดเจ็บด้วยครับ
ต่อมาเธอไปแจ้งความที่สพรัฐนาธิเบศ ตำรวจแนะนำให้ไปเคลียร์กับผู้รับเหมาเอง
ก็ไปคุยกันแต่ก็ไม่ได้ข้อสรุปนะฮะแล้วก็นัดว่าจะมาคุยกันอีกครั้งสิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ก็ถูกเลื่อนออกไปอีกนะเอาไปฟังเสียงของเจ้าของบ้านนะครับ
คุยกับผู้รับเหมาคุยอยู่แต่กับเจ้าของไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ว่าเป็นใครหน้าตาเป็นไง
ก็ยังไม่ได้คุยกันเป็นกิจจลักษณะนะเพราะว่าเขามาแป๊บแล้วก็ไปคือเขามีธุระตลอด
ก็มีคืนแรกนะคือวันที่สิบนาทีเขาไปเช่าโรงแรมให้นอนคือหนึ่งคืนแค่นั้นเอง
แล้วพี่ตั้งแต่คืนนั้นมาพอวันรุ่งขึ้นวันที่สิบเอ็ดเขาก็มาขอเก็บพวกเศษเหล็กออก
พี่ก็อนุญาตเพราะคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
คิดว่าคงจะคุยกันง่ายเพราะว่าขนาดเขายังเช่าโรงแรมให้เรากลางคืน

แล้วก็พอวันรุ่งขึ้นวันที่สิบสอง
เขาพาประกันมาคุย

คุยกับคนนี้กันคน

โดนไปสี่ครั้งนะฮะคุณผู้ชม
สังเกตนะเนี่ยอาคารที่สร้างเนี่ยมันอยู่ติดกับบ้านหลังนี้เพียงสองเมตรนะ
ใกล้มากอะ ใกล้มากแล้วก็มีนั่งร้านอยู่รอบตึก
แล้วเอาผ้าเขียวเนี่ยไปคุมไว้ สองเมตรนี่คือสองเก้าเองนะ
นิดเดียวเองนะฮะตำรวจเขาแนะนำแบบนี้ว่า
ให้ผู้เสียหายรวบรวมหลักฐานแล้วก็ใบรับรองแพทย์
พบกับพนักงานสอบสวนแล้วก็จะเร่งประสานคู่กรณี
ตกลงเรื่องของความรับผิดชอบให้นะครับแน่นอนคือคุยกับผู้รับเหมาอะ
เขาก็ต้องไปถามเจ้าของตึกเจ้าของเงินนะนะ
จะชดใช้อย่างไรจะเอาเงินจะให้เขายังไงก็ต้องเสียเวลานิดหนึ่ง